เอาพอพูดเรื่องน่ารักจะพาไปที่ศรีขอรภูมิ
ศรีขอรภูมิตอนนี้นะครับพื้นที่จุดนี้นะครับ
ที่จังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่าสีสันน่ารักนะครับ

แล้วก็ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศครับ
ก็แห่มาแบบนี้แหละครับแห่มาหาปลาครับผม

เออนี่ครับบรรยากาศ
แน่เห็นไหมฮะยังไงบรรยากาศนะครับ

ขอยืนถ่ายรูปเฉยครับ ช่วงปิด
ช่วงปิดเทอมด้วยเด็กก็ได้มากันเยอะนะครับ

บรรยากาศจุดนี้ก็คือบริเวณหนองน้ำบ้านหนองเหล็ก
หมู่ห้าตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ก็เต็มไปด้วยความคึกคักครับมีบรรดาเซียนหาปลา
ไม่น้อยกว่าสามร้อยคนนะครับ

เพื่อจับปลาในหนองน้ำของหมู่บ้าน
ซึ่งมีการจำหน่ายบัตรในราคาแหหนึ่งปากต่อหนึ่งคน

เพื่อนำเงินรายได้ไปใช้ในการพัฒนาหมู่บ้าน
แล้วก็ซื้อพันธุ์ปลาไปปล่อยไว้ในสระตามเดิมครับ
เพื่อจะได้เปิดขายขายบัตรในช่วงนี้แหละครับ

แล้วก็ปีต่อไปก็จะมีแบบนี้เช่นกัน
นายคำรบมาลีอายุสี่สิบแปดปีเซียนหาปลาจากอำเภออุทุมพรพิสัย
จังหวัดศรีสะเกดก็บอกว่าเดินทางมากับเพื่อนบ้าน
แล้วก็มากันเยอะแล้วครับเพื่อลงหวานแหในกิจกรรมครั้งนี้
โดยจับปลาได้ทั้งปลานินขนาดเล็กและใหญ่ล่ะครับ
ได้นำไปประกอบอาหารแบ่งให้กับเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
เด็กดูแล้วฮะก็น่ารักนะครับ แบ่งให้กับเพื่อนบ้านเท่านั้นแหละครับ
มีความสุขได้ไม่ได้ไม่สนใจครับ
แต่ขอให้ได้มาร่วมเจอเพื่อนก็เป็นการดีนะฮะ
นุกนะครับ ดี ผมลองฟังเสียงหน่อยไหม
มาจากบ้านไหนครับเนี่ย มาจากบ้านกุ้งถุงไส้ครับอุทุมพร

ได้ ค่าซื้อตั๋วเท่าไหร่นี่ครับนี่ นะครับต้องส่งมานะครับที่
ซื้อตั๋วหกร้อยแล้วสามสี่คน

ม่วนนะ ดอกว่าสั้น อ่าบอก

นุกเฉยไม่คุ้มหรอก

ไม่คุ้มค่าหรอกแต่ว่ามาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการพิสูจน์
ชีวิตของลูกผู้ชายหาปลาต้องมีแบบนี้

มาได้เหมือนกันนะครับแหมน่ารักนะครับ
ก็บอกว่าไม่คุ้มหรอกมากันได้

แต่ว่าเอามาได้เจอเพื่อนเจ้าฝูง

แบบนี้จะเริ่มมีทั้งภาคอีสานแล้วครับ

กิจกรรมครั้งนี้อยู่ที่เจ็ดสิบแล้วก็หกร้อยบาทนะครับ
ซึ่งจะแบ่งไปใช้ในการพัฒนาและสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน
รวมถึงการซื้อพันธุ์ปลาจากกรมประมงมาปล่อยไว้ในสระตามเดิม
และที่แน่ครับคือการเปิดหนองน้ำจับปลาในครั้งนี้
ช่วยสร้างรอยยิ้มกับบรรดาเซียนหาปลา
และได้ปลาติดมือกลับบ้านให้ทุกคนด้วยครับ

วิ่งหาปลาก่อนเลยก่อนที่จะหาที่รัก

ป้าป้าป้าเออป้า